ก็มีประเด็นประเด็นหนึ่งที่สังคมให้ความสนใจ
นั่นก็คือกรณีที่โรงพยาบาลอาจจะไม่รับตรวจ
หรือไม่รับการรักษาสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ประเด็นนี้ทางอธิบดีกรมการแพทย์ก็ยืนยัน
ว่าโรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนต้องรับรักษาผู้ป่วย
แล้วก็ตอนนี้มีความพยายามในการจัดหาโรงพยาบาลสนามให้ได้เพียงพอที่สุดนะครับ
ได้โพสต์ข้อความโดยอ้างถึงกรณีที่บุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

ทราบว่าผู้ป่วยนั้นไปเที่ยวสารบันเทิงที่หัวหินด้วย
ซึ่งหลังจากตรวจพบผลบวก
ทางโรงพยาบาลก็ได้ประสานหาเตียงให้อย่างเต็มที่
แต่คนที่เป็นพ่อบอกว่าไม่ไปผมมีเงินผมมีตังค์
จะไปโรงพยาบาลเอกชนไม่เอาโรงพยาบาลรัฐบาลด้วย

แล้วก็มีน้ำเสียงถ้อยคำที่ดูถูกเจ้าหน้าที่
แล้วก็ทางโรงพยาบาลเองก็เลย
มีการให้เซ็นเอกสารในการปฏิเสธรับการรักษา
แต่ทีนี้ทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้ทิ้งในเคสครอบครัวนี้
ก็พยายามช่วยโทรประสานให้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการโต้กลับแม่ของลูกน้อย
โจมตีโรงพยาบาลสี่แห่งนะครับ

ทำให้นางสาวสิริเพลคงกระพันธ์หรือว่าอุ้ม
ชี้แจงเรื่องดังกล่าวอีกครั้ง
โดยเธอระบุว่าไทม์ไลน์ที่เธอไปเที่ยวกับเรื่องของการรักษา
มันถือว่าเป็นคนละเรื่องกัน
สิ่งที่บุคลากรทางการแพทย์ออกมาระบุโจมตีครอบครัวของเธอนั้น

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสูบบุหรี่ในห้องรักษา
หรือเรื่องที่เธอโวยวายกับโรงพยาบาล
คุณผู้ชมไปฟังที่เธอนั้นออกมาไลฟ์ชี้แจงนะครับ

ซึ่งไม่มีโรงพยาบาลไหนที่เก็บ

เดี๋ยวเราประสานงานเองเดี๋ยวเราส่งต่อเอง
ไม่มีนะคะย้ำว่าไม่มีนะคะ
แล้วก็เธอยืนยันว่าเธอจะเอาหลักฐานมาแสดงนะครับ
ก็ต้องรอนะฮะว่าจุดจบของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
ทีนี้ทางอธิบดีกรมการแพทย์นายแพทย์สมศักดิ์อักษิณนะครับ
ก็ระบุว่าจากข้อมูลการสำรวจล่าสุด
กรุงเทพนครนั้นมีเตียงว่างเกือบ สี่พัน เตียง
เป็นเตียงของโรงพยาบาลเอกชน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง เตียง
เป็นเตียงสนาม เก้าร้อยสี่สิบสี่ เตียงนะครับ
แล้วก็ยังมีเตียงว่างในจังหวัดอื่นทั่วประเทศอีกเกือบ สองหมื่น เตียง
ซึ่งเป็นการจับคู่โรงพยาบาลเอกชนกับโรงแรม
เพื่อเปิดรับเป็นที่พักของผู้ติดเชื้อนะครับ
และมีสิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกประเด็นนะครับก็คือ
จริงแล้วหากพบผู้ป่วยผู้ป่วยทุกคนจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
แต่ปัจจุบันนะครับมีผู้ป่วยบางรายบอกว่าไม่มีอาการ
จะขอกักตัวที่บ้านได้หรือไม่นะครับ
ซึ่งส่วนนี้เองนะครับทางสาธารณสุขนั้นจะไม่ยินยอมนะครับ
ขอให้ผู้ป่วยทุกรายมาที่โรงพยาบาลเพื่อให้เกิดความปลอดภัย
เพราะหลายรายในช่วงแรกอาจจะไม่แสดงอาการ
แต่พอไม่นานกลับพบว่ามีอาการปอดอักเสบนะครับ
พร้อมระบุด้วยนะครับว่าช่วงนี้มีดราม่าหลายเรื่อง

อยากให้ทุกคนนั้นใช้สติแล้วมาสื่อสารกัน
ถ้าคนเราสามัคคีกันเราจะสามารถผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะครับ
ส่วนกรณีของสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
ซึ่งเป็นหนึ่งในต้นต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะครับ
ทำให้ผู้บังคับการตำรวจนครบานห้า
ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ว่ามีการปล่อยประละเลยไม่ตรวจตรา
ดูแลให้สารบริการปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน
และควบคุมการแพร่ระบาดหรือไม่
โดยให้พันธ์ตำรวจเอกดวงโชธสุวรรณจรัส

ย้ายไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ
กองบังคับการตำรวจนครบาลห้านะครับ
ขณะที่ตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่วันนี้
ก็ยังเกือบพันนะฮะเพิ่มขึ้นอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบห้าราย
แบ่งเป็นการติดเชื้อในระบบบริการ หกร้อยสามสิบสี่ ราย
จากการคัดกรองเชิงรุก สามร้อยสี่สิบหก ราย
แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศมีเพียงห้ารายเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ที่มีอาการหนักใส่เครื่องช่วยหายใจใส่ท่อหายใจอยู่เก้าราย
แต่ว่าไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ